อ่านี่เหลืออีกไม่กี่วันจะถึงวันเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะฮะ
ใช่ค่ะ คือเจ็ดวันสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
เขาให้ทำโพลได้แต่ห้ามเผยแพร่โพล เพราะฉะนั้น ถูกต้อง
ช่วงนี้จะออกมาเยอะหน่อยนี่เหลืออีกเก้าวันนะคุณ
มาสอนเอาดูของนิด้าโพลหน่อยนะฮะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
นิดาโพเผยผลสำรวจความคิดเห็นคนกรุงเทพนะครับ
หัวข้อสนามเลือกตั้งผู้ว่ากอทมหกห้ารอบที่สาม
เขาทำรอบที่สามนะครับในช่วงเก้าถึงสิบพฤษภาคม
อันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งสาม นะฮะที่คนจะเลือกนะครับ
บอกว่าคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
โอ้โหเกือบครึ่ง เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่เห็นไหม
เขาบอกเหตุผลอะไรมุ่งมั่นตั้งใจมีภาวะผู้นำมีความน่าเชื่อถือ
นี่นะฮะอันดับสองร้อยละสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดคือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
บอกทำงานตั้งใจมีประสบการณ์ อยากให้เข้ามาสารงานต่อจากที่ทำเอาไว้ ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดห้าเนี่ยอันดับสามนะฮะคุณวิโร ค่ะ
ลัคนาอดิศรนะครับบอกเป็นคนรุ่นใหม่มีวิสัยทัศน์กล้าคิดกล้าทำ อันดับสี่ร้อยละ เก้าจุดสองสาม นี่บอกยังไม่ตัดสินใจนะฮะ
ยังไม่ตัดสินใจเหมือนกับลดลงนิดหน่อยค่ะพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เหมือนเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่านี้

ที่ยังไม่ตัดสินใจบอกขอดูการแสดงวิสัยทัศน์ก่อน
นี่นะครับทุกผู้ชมครับขณะที่อันดับห้าร้อยละแปดจุด
เพราะเป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถ
อันดับหกร้อยละสามจุดเจ็ดเจ็ดคุณสกลทีพัทยากุลนะฮะ
ก็เป็นคนรุ่นใหม่มีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์การทำงานนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
รอบที่สองที่สำรวจไปเนี่ยพบว่าผู้ที่ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจ
และเคยบอกว่าจะไม่ไปลงคะแนนมีสัดส่วนลดลงนะฮะ
แสดงว่าจะไปลงคะแนนเยอะขึ้นนะครับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนี่เป็นอดีตผู้สมัคร
ผู้ว่ากอทมเหมือนกันนะ คุณชูวิทย์บอกว่าแม้ผลโพล ใช่ค่ะ
ว่าผู้ที่มีชื่อเสียงจะออกมาสนับสนุนผู้สมัครคนไหน
ในตอนนี้ก็ตามแต่นี่ไม่ใช่คำตอบว่าคนกรุงเทพจะเลือก
ใครเป็นผู้ว่ากทม คุณชูวิทย์บอกว่านี่ต้องไปดูโน่น สามวันสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้ง เดี๋ยวคอยดูนะมันจะ
พวกกระแสด้านร้ายมาสาดใส่กัน ซึ่งจะส่งผลในทางจิตวิทยาอย่างสูงกับคนกรุงเทพ เพราะคนกรุงเทพเนี่ย มีความติดตามเรื่องการเมืองจากกระแสเป็นหลัก

คนนี้ไม่ดีนะไอ้คนนี้นะโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องระวัง๓วันสุดท้ายครับมาแน่นอนครับ